เทิงไทยรัฐนะคะยังคงส่งกำลังใจให้กับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์อย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่พวกเราทราบกันดีว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุล้มลงหัวฟาดพื้นนะคะ
อาการตอนนี้ยังคงโคม่าอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้
คุณแม่ของเธอ หยุดหายใจไปนานถึงสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าสัญญาณทุกอย่างตอนนี้จะดีขึ้นแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ของคุณปุ๊กลุ๊กเนี่ยมีอาการสมองบวม
กระโหลกล้าวเส้นเลือดใหญ่แตก
ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ในวันนี้มีข่าวดีให้ได้ชื่นใจค่ะ
ลูกได้โพสต์เล่าอาการของคุณแม่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
บอกว่าวันนี้อาการของคุณแม่ดีขึ้นแล้ว
ชีพจรเต้นดีขึ้นสามารถสอดท่ออาหารได้แล้วนะคะ
วันนี้คุณแม่ยกแขนขึ้นมาหลายครั้ง
ซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี
และที่ปุ๊กลุ๊กบอกว่าดีมากก็ตรงที่
วันนี้เป็นวันแรกที่คุณแม่สามารถหายใจได้เองแล้ว
แต่ยังต้องรอให้ฟื้นตัวขึ้นมามากกว่านี้
โดยเจ้าตัวได้โพสต์ขอบคุณคุณหมอและพยาบาลทุกท่าน
ที่ช่วยดูแลคุณแม่อย่างดีมากนะคะ
และกราบขอบคุณทุกคนที่อธิษฐานให้คุณแม่
เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ฟื้นตัวมา
ก็เพราะว่าพลังจากทุกคนที่ส่งให้เธอด้วย
ลุ๊กยังทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะบอกว่า
หากเธอมีโอกาสที่สามารถช่วยเหลือและรับใช้ในวันข้างหน้า

เพราะรู้ว่าพลังและกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้เธอ
และครอบครัวนั้นยิ่งใหญ่มากจริงค่ะ

มาร่วมยินดีกับอาการของคุณแม่ที่ค่อยดีขึ้น
ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
มาร่วมแสดงความยินดีกับปุ๊กลุ๊กเช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกรสกันกล้าวคุณตุ๊กกี้คุณกะละแมนะคะ
และอีกหนึ่งข้อความที่เห็นแล้วน่าจะได้กำลังใจเยอะเลย
ก็คือข้อความจากคุณยุ้ยจีรนันค่ะ
เธอบอกว่าดีใจด้วยมากรอฟังข่าวดีในทุกวันนะคะ
ความดีของน้องและของพวกเราทุกคน
ขอให้เป็นเกาะคุ้มครองคุณแม่ให้แข็งแรงในเร็ววัน

อันนี้คือข้อความจากพี่ยุ้ยจีรนันที่ส่งถึงปุ๊กลุ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะสู้ดีแบบนี้
เราก็ยังได้เห็นอีกหนึ่งมุมก็คือมุมกำลังใจดี

เออนะคะก็บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะ
อีกหนึ่งกำลังใจให้ปุ๊กลุกด้วยแล้วกันนะคะ